คุณผู้ชมคะมีคนร้ายแฮ็กเฟซบุ๊กของนายทหารยศพันโทค่ะเสนาธิการกรมทหารราบที่เจ็ด
พอแฮ็กเข้าไปในเฟซบุ๊กแล้วเนี่ยก็ไปหลอกยืมเงินตามเพื่อนในเฟซบุ๊ก

ใช่เป็นเหตุการณ์ที่เราเคยเล่าไปแล้วซ้ำแบบนี้นะคะ
จนตอนนี้เจ้าตัวก็ต้องไปแจ้งตำรวจให้รีบติดตามจับกุมค่ะ พันโท
ยชาติพรหมนาทมเสนาธิการกรมทหารราบที่เจ็ดหรือเสตูเชียงใหม่โปรโมเตอร์มวยชื่อดังนำเอกสารและข้อความจาก เฟซบุ๊ก นะคะเข้าแจ้งความกับสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจแม่ปิงเชียงใหม่
ให้ช่วยติดตามคนร้ายที่แฮ็กเฟซบุ๊กอ้างตัวเป็นพันโทปิยชาติ

สำหรับใครที่เป็นเฟรนด์เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กเนี่ยก็ไปเที่ยวหลอกยืมเงินเขา
จนมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มีบุคคลที่เสียชื่อเสียงให้ยืม
เสียเงินไปเป็นหลักหมื่นเลยนะคะหลายคนเลยค่ะ

แล้วก็คนร้ายก็เปลี่ยนรหัสเฟซบุ๊คใหม่ด้วย
เจ้าตัวเจ้าของเฟซบุ๊กจริงเข้าเฟซบุ๊กตัวเองไม่ได้
แล้วก็มีคนโทรศัพท์มาสอบถามหลายคนเลยนะคะ
ว่าทำไมมายืมเงินในลักษณะแบบนี้
ก็เลยไปแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีนะคะ
ใจเขาก็โทรศัพท์มาถามว่า จริงจริงหรือไม่นะฮะ ก็ยังเรียนอยู่
ก็ฝากเตือน พี่น้องประชาชนนะครับ
ให้ระวังเรื่องการการใช้เฟซบุ๊ก
ครับโดยเฉพาะการใช้ข้อความในการยืมติดต่อสื่อสารกันนะครับ
อาจจะเป็นจริงไม่จริงก็ขอให้ตรวจสอบด้วยนะ
สำหรับคนร้ายได้หลอกให้บุคคลที่เสตูรู้จัก
โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารแห่งหนึ่งนะคะ

มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร
ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างประสานกับทางธนาคาร

และเชื่อว่าน่าจะทำกันเป็นขบวนการแล้วค่ะ

โอนเงินเข้าบัญชีหญิงสาวรายเดียวกันนี้ด้วยนะคะ